คุณผู้ชมคะส่วนเรื่องนี้ที่จังหวัดสุราธานี

สามีฆ่าภรรยาเพื่อหวังเอาเงินประกัน
สามีอายุหกสิบแปดแล้วค่ะ

แล้วภรรยาเป็นโรคเบาหวานเป็นผู้ป่วยติดเตียง

คือฝ่ายสามีเนี่ยคนที่ก่อเหตุพอก่อเหตุเสร็จหนีไป
มีการออกหมายจับจับตัวได้นำตัวมาสอบปากคำ
ก็เลยถึงรู้ว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเรื่องของเงินประกันนะคะ
ช่วงเช้าเมื่อวานตำรวจสภ.ท่าชนะสุราษฎร์ธานีได้รับแจ้ง
ว่ามีคนถูกทำร้ายแล้วก็ตายอยู่ในบ้าน
ที่ตำบลประสงค์อำเภอท่าชนะจังหวัดสุราธานี
ผู้เสียชีวิตคือนางหนูเยี่ยมนุ้ยสวีอายุเจ็ดสิบแล้วนะคะ
มีบาดแผลฉีกขาดที่ใบหน้าเลือดออกเยอะมาก
ลำตัวมีรอยช้ำเขียวเต็มไปหมดเลย
ข้างนะคะข้างลำตัวมีกรอบรูปทำด้วยพลาสติก
กรอบรูปเนี่ยแตกหักกระจกแตก
แล้วก็มีที่นอนของผู้ป่วยติดเตียง
แล้วก็มีวิวแชร์ก็คือรถเข็นนะคะ
จากการสอบสวนตำรวจบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ผู้ตายกับสามีเขาอยู่ด้วยกันสองคน
แล้วหลังเกิดเหตุสามีหายตัวไปสุดท้ายก็เลยต้องออกหมายจับ
สามีชื่อว่านายสวาสตร์อักษรสมหรือในออสอายุหกสิบ

แล้วก็พอหลังเกิดเหตุหนีไปเฉยหายไปเฉยเลย
ก็เลยเป็นผู้ต้องสงสัยคนแรกรวบรวมหลักฐานมันชัด
และเป็นผู้ต้องหารวบรวมออกหมายจับ
สารจังหวัดชายาออกไหมจับข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น

จับตัวได้แล้วก็นำตัวมาสอบสวนเมื่อวานนะคะ
แล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายอะค่ะ ครับ
คือถ้าเรื่องของการทำประกันชีวิตเนี่ยถ้าตายผิดธรรมชาติเนี่ย
ประกันเขาไม่ได้จ่ายให้นะฮะ
นี่ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนี่ถือว่าโอ้โหคิดผิดเลยนะครับ

ท่านผู้ชมครับนายสวาสตร์เนี่ยวันนี้ยังถูกคุมตัวอยู่ที่
สพท่าชนะที่สุราชธานี ข้อหาเบื้องต้นที่แจ้งเอาไว้
คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
พนักงานสอบสวนวันนี้นำตัวออกมาสอบปากคำนานเกือบสามชั่วโมงนะครับ
นายสวาสตร์นี่ค่อนข้างเครียดทีเดียว
มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผู้สื่อข่าวได้เจอเนี่ย
ตอนนำตัวเข้าห้องควบคุมตัวเนี่ยนะฮะ ก็พยายามถามกันแต่ว่าเขาไม่ตอบอะไรนะฮะ
ส่วนที่สำนักส่งบ้านเกาะมุกที่ตำบลประสงค์นะครับ
วันนี้ญาติของนางหนูเยี่ยมที่เสียชีวิต

บำเพ็ญกุศลช่วงบ่ายลูกชายไปรับศพของแม่มานะครับ
มาประกอบพิธีทางศาสนาที่นี่

พี่ชายบอกว่าปมเหตุที่นายสวาสตร์น้องเขย
ทำร้ายร่างกายน้องสาวจนเสียชีวิตเนี่ย
น่าจะมาจากเรื่องเงินนะ
มันมีเงินจากการขายที่ดินสวนปามสิบกว่าไร่

ขายได้หนึ่งล้านแปดแสนบาท

น้องสาวเนี่ยแบ่งเงินเป็นสัดส่วนให้กับแต่ละคน

แล้วก็แบ่งให้กับลูกอีกสองคนที่เกิดกับสามีเก่า

พี่ชายของนางหนูเยี่ยมบอกว่าเขาก็ไม่รู้แน่ชัดเหมือนกัน

แต่ว่าน้องสาวไม่ให้คงจะถูกทำร้าย
เพราะปกติก็ถูกทำร้ายเป็นประจำอยู่แล้ว

จนญาติญาติเนี่ยแบบโอ้โหเอือมละอา ค่ะ
แต่ก็ไม่มีใครไม่มีใครเนี่ย

คาดว่านายสวาสตอนที่เกิดเหตุ

น่าจะลากน้องสาวลงมาจากเตียง

คงจะลากมาที่หน้าตู้เสื้อผ้า
แล้วใช้กรอบรูปที่หน้าตู้เนี่ย
ตีใส่ที่หน้าแล้วก็ทำร้ายร่างกาย

ไม่มีใครเห็นก็เลยช่วยกันไม่ทัน
น้องสาวเนี่ยเพิ่งป่วยติดเตียงได้สามเดือนนะ
นายสวาสตร์เคยทำร้ายร่างกายถึงขั้น

ตอนนั้นตำรวจก็มาคุมตัวไปคุมขังเอาไว้

แล้วก็เป็นแบบนี้แบบคือพี่ชายบอกนับครั้งไม่ถ้วน

ตำรวจมาจับไปตำรวจเขาก็มาจับไปตามตามหน้าที่อะใช่ไหม
พอเขาประกันตัวออกมาช่วยอะไรออกมา
นึกว่าจะกลับตัวกลับใจได้ทำร้ายอีก
แรงที่สุดก็คือช่วงที่ป่วยติดเตียงแรก
นายสวาสตร์เคยเอาน้ำร้อนมาสาดใส่น้อง
สาดใส่ที่ขา ใช้มีดกรีดยางมากรีดตามตัวอีก
แต่สุดท้ายน้องสาวก็ใจอ่อน ก็กลับไปคืนดีกันเหมือนเดิม
ให้อภัยเหมือนเดิมไม่คิดว่าครั้งนี้จะรุนแรงถึงขั้น
ฆ่ากันตาย แล้วส่วนหนึ่งพี่ชายเชื่อว่า
นายสวาสเนี่ยหวังเงินประกันหรือเปล่า
เพราะว่ามันไม่ได้มีแค่เรื่องของประกันชีวิตนะฮะ
แต่มันเป็นเงินชาปนกิจของหมู่บ้านนะครับ
มันจะได้ประมาณเจ็ดแปดหมื่นบาทถ้าเกิดน้องสาวตาย ตามที่ข่าวเห็นช่องอื่นออกเขาบอกว่าเป็นเกี่ยวกับไอ้ กันอะไรอย่างเงี้ยมันมันจริงไหม เกี่ยวข้องกันไหม
ประกันมาหมา ชาปนกิจมาบ้างเจ็ดแปดหมื่นมาหมาแต่คนมันที่เอาไปนั่นที่
คือว่าเอาทุกอย่างสามเดือนสี่เดือนมันเดือนหนึ่งตีมาตีมาลำไม่รู้
กี่คน เหมือนเหมือนว่าถ้ามาขอเอาเงินแล้วคุณป้าไม่ไม่
ให้จดนั่นให้ให้เซ็นนี่ให้ป่ะนั่น
ไม่อยากเข้าไปยุ่งเลยเพราะว่าน้องผมผมมาไม่ฟัง
บอกให้ยุติแต่ยุดได้ยุติมาเป็นสิบสิบปีเลย
ขอโทษไม่จำเนี่ยเรื่องเงินครับ
อย่างเดียวครับสาเหตุมาจากนี้

คุณผู้ชมคะเดี๋ยวย้อนกลับไปนิดนึง
คือในสวาสตร์เนี่ยโดนจับประมาณสักสิบโมงกว่าเมื่อวาน
โดนจับได้ที่สี่แยกทางรถไฟ
ที่ตำบลสมทองอำเภอท่าชนะ
แล้วมีผู้หญิงที่เขาอยู่ในเหตุการณ์แล้วเขาเห็น

ขี่รถจักรยานยนต์ไปถึงสี่แยกทางรถไฟ
จะมาซื้อน้ำหวานเหมือนที่เคยซื้อทุกวัน
ตำรวจมาถึงบอกนายสวาสตร์ว่าหยุดรถ ครับ

นายสวาสตร์ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ

สวัสดิ์ก็อึ้งไปตกใจพูดไม่ออก

ก็ทะเลาะกับภรรยาเป็นประจำอะ

แต่ว่าข้างศพของภรรยานายสวาสตร์
มันมีกรอบรูปที่แตกแล้วเปื้อนเลือดเต็มไปหมดเลย

มันเหมือนกับถูกฟาดไงมันไม่ใช่แค่มือนะคะ

ถ้าผมตั้งใจฆ่าจริงคงหนีไปไกลกว่านี้แล้ว
ทีนี้ก็แกถามว่าเออมีอะไรหรือเปล่าแกมีตำหนิอะไร
ที่ตรงไหนที่ต้องมานั่งล้อมแกกันอยู่
แบบนี้ค่ะเพราะตำรวจนั่งกับแกคนนึง
ทำอะไรมา แล้วแกก็เงียบเขาถามแกว่ารู้หรือยัง
ทำร้ายเมียแล้วแกบอกว่าทำกับมือนี่แหละแกบอกว่า

บ่อยไม่คิดว่าเขาจะตาย
ถ้ารู้ว่าเขาตายแกก็ตกใจนะพอรู้ว่าเมียตายแล้วอะ
สีหน้าก็เปลี่ยนไปเลยทีนี้ ค่ะ
ก็ทำร้ายร่างกายอยู่แบบนี้เป็นประจำ
อ้างว่าใช้แค่มือทำร้ายไม่ได้มีอาวุธ
แต่แค่จะบอกว่าทำร้ายร่างกายเป็นประจำ
มันก็ไม่น่าจะใช่สิ่งที่ทำได้นะคะ
ภรรยาป่วยเป็นผู้ป่วยติดเตียงเป็นโรคเบาหวานอายุตั้งเจ็ดสิบแล้วด้วย
ตำรวจควบคุมตัวเอาไว้ที่สพท่าชนะ
คาดว่าจะทำแผนนะคะแล้วก็จะส่งสารในวันพรุ่งนี้
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการสอบปากคำอย่างละเอียดค่ะ
ยิ่งฟังยิ่งสงสารผู้ตายนะฮะ ช่วงป่วยติดเตียงนี่ถูกทำร้ายนี่โอ้โหนะ ท่านผู้ชมครับ ใช่ค่ะ อืม